เรื่องของในต้อยค่ะนายธีรศักดิ์บุญเรืองอายุสี่สิบสองปี
ผู้ต้องหาที่เสพยาบ้าและยิงนักเรียนเสียชีวิตไปสามศพเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีการประกันตัวอะไรออกมาเพราะว่าตำรวจก็คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าเป็นคดีอัตราโทษสูงก็ต้องนำตัวไปเรือนจำกระบี่
ก็ต้องมาดูต่อว่าเข้าเรือนจำแล้วเป็นยังไง อืม
หลอนอยู่ไหมหลังจากโดนจับยังหลอนต่อเนื่องอยู่ตั้งหลายวัน
ครับ ทีเนี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าในต้อยสงบแล้ว
สงบแล้วเหรอ สงบลงแล้วค่ะแล้วก็เข้าไปในแดนแรกรับนะคะ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ด้วยค่ะส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวว่า
ตำรวจชุดสืบสวนจับผู้ค้ายาที่ขายยาให้กับในต้อยเนี่ย
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดกระบี่ครับ
ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาหรือดำเนินคดีอะไร หืม
ที่เมื่อวานเราเล่าอะพี่อุ๋ยว่าเออขยายผล อ่า
จับกลุ่มคนที่ขายยาบ้าให้กับในต้อยได้ตั้งหลายคนแน่
แล้วก็นำขึ้นรถไปด้วยกันใช่ไหมแต่รถคนละคัน อ่า
ตรวจสอบแล้วยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะคะสำหรับเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้ค่ะ
เพราะเพราะเมื่อวันก่อนที่เราเล่าไปอะ
เขาบอกว่าพอไปตรวจค้นที่บ้านไม่มียาเสพติดไง
ที่ตัวก็ไม่มียาเสพติดไงไอ้กลุ่มคนเหล่านี้
มียาบ้าติดตัวอยู่เม็ดเดียวอะ เม็ดเดียวก็เป็นเสพอยู่ดี เม็ดเดียวก็
ก็ต้องบำบัดหรืออะไรอย่างนี้ไงคะ
ในต้อยเนี่ยก่อนก่อเหตุบอกไปซื้อมาสิบเมตรสามร้อยบาท
อืม ก็นั่นไง
ทีนี้ค่ะที่โรงเรียนพนมเบญจาโรงเรียนที่น้องผู้เสียชีวิตทั้งสามเรียนอยู่นะคะ
มีการเข้าแถวหน้าเสาทงแล้วก็มีการอ่านบทกรรำลึกถึงน้องทั้งสามคน

น้องมาร่วมงาน
อยู่ดีก็มีอาการแปลกเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ

อยู่กับแม่

ไม่ไปได้ น้องสาวสาวพัดอะเนี่ยเราไม่ไปได้ แม่น้องเจ็บแม่น้องไอ้น้องเจ็บมามาเลย
นี่คือภาพของนางสาวทันชนกอายุสามสิบเอ็ดปีน้าสาวของน้องน้ำฝน
ก็คือเป็นน้องสาวแท้ของคุณแม่ของน้องนะคะ

ในคลิปก็ร้องไห้พูดซ้ำว่าน้องเจ็บหน้าอก
น้องอยากกอดแม่น้องอยากกอดยายและกอดคุณแม่

แม่ของน้องน้ำฝนเองก็ร้องไห้จนเป็นลมไปเลย
ญาติทุกคนก็เลยเชื่อว่าหรือว่าเป็นวิญญาณของน้องน้ำฝนมา
สิงร่างของคุณน้านะคะ

วันนี้ทีมข่าวก็ได้คุยกับนางสาวทันชนกน้าสาวของน้องน้ำฝน

เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
กำลังดูแลเรื่องอาหารอยู่ที่โรงครัว

ก็อาการเป็นตั้งแต่กลางคืนแล้ว

ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของน้องอยากจะกอดแม่

ในครัวเพราะว่ารับผิดชอบจริงๆส่วนส่วนของฝั่งในครัว ค่ะ

คือหนูก็พูดกับน้องว่าพูดในใจ

ข้างที่ที่ที่หัวที่น้องนอนนะคะ
เชื่อว่าคำพูดเขาคำพูดที่สุดก็คือสะเทือนใจสุดคือคำพูดที่เขาบอกว่าเขาเจ็บหน้าอกแล้ว
เริ่มเริ่มวางใจว่าน้องน้องไปดีแล้วแต่มันมันมาสุดบีบหัวใจกับ
ตอนแรกคิดว่ามันทุกคนคิดจะไปอยู่
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา

ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้สูญเสีย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า

ถานศึกษาเขตพื้นที่การศึกษา
รวมทั้งให้ผู้บริหารสถานศึกษาดูว่า

การช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือจะให้นิติกร
หรือว่าฝ่ายกฎหมายในพื้นที่ค่ะก็มา
ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ

อาจจะต้องให้คนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย
มาให้คำปรึกษาพูดคุยกับทางครอบครัวของน้องๆ

ชาวกระบี่สองร้อยกว่าคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมใจกันใส่ชุดดำ
รวมตัวกันหน้าศาลากลางกระบี่
หนังสือถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี
ผ่านทางรองกอรมนกระบี่นะคะ

คือที่ยื่นหนังสือเนี่ยค่ะเรียกร้องอยากให้รัฐบาล

คือมันต้องแก้ทุกพื้นที่จริงๆนะ ทุกพื้นที่เลยนะคือคนในพื้นที่กระบี่เขาบอกว่า ครับ
ก็เนี่ยก็ข่าวนี้ ในต้อยที่ก่อเหตุอะ
ต้นเหตุมันก็ยาเสพติดไม่ใช่เหรอ
หนังสือเรียกร้องสามประเด็นหลัก
การประกาศกฎหมายกำหนดโทษของกลุ่มผู้ค้าผู้เสพมันต้องรุนแรงเด็ดขาด
ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดขึ้นมาเป็นพิเศษได้ไหม
ตั้งแต่ระดับชาติไปจนถึงระดับชุมชน
กรองบุคคลที่เสพยาเข้าสู่กระบวนการกักกันบำบัดให้มันชัดเจน
ก่อนที่จะปล่อยกลับสู่ชุมชนเนี่ยค่ะ
คืออยากให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการเรื่องนี้ให้มันชัดหน่อยนะคะ
คือต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดให้มันเด็ดขาด
ฆาตโทษผู้ที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทำไมถึงปล่อยให้มันมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดแบบนี้
ทีนี้ค่ะตัวกำนันกำนันที่มาร่วมยื่นหนังสือนะคะกำนันมโน
ก็บอกว่ายาเสพติดในกระบี่เนี่ยมันหนักมากนะ หนักมากจริง
ชาวบ้านหวาดภาวะมากก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนคดีในต้อยอะ
แล้วถ้ามีคดีคลั่งยาเสพยาหลอนยาถี่นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะมาเที่ยวกระบี
กลุ่มชาวบ้านที่ยื่นหนังสือบอกแบบนี้เลยนะคะ
ขีดเส้นตายให้รัฐบาลต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนภายใน สิบห้า วัน
ถ้าไม่เห็นความชัดเจนนะเดี๋ยวจะชุมนุมเลยนะคะ
ถึงขั้นจะรวมตัวกันชุมนุมใหญ่เลย
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
เกี่ยวกับการเกิดคดีอาชญากรรมนายวิชัยชัยมงคล
ก็ยอมรับว่ายาเสพติดราคามันถูกลงจริงค่ะ
ยาบ้าเนี่ยค่ะสิบบาทก็ซื้อได้แล้วนะคะเม็ดหนึ่ง
มันราคาจะอยู่ที่ สิบ บาทถึง สามสิบ บาทต่อเม็ด
อย่างในต้อยบอกเท่าไหร่เม็ดละสามสิบใช่ไหมเสพไปสิบเม็ด

ใช่ค่ะก็คือเม็ดละสามสิบแต่เนี่ยสิบบาทก็มีค่ะ
เม็ดละสิบบาทก็ซื้อได้แล้วอะ สาเหตุคือ ถูกลงไปอีก
ผู้ผลิตปรับเปลี่ยนเคมีพันธุ์และสารตั้งต้นของยาเสพติด
ต้นทุนมันถูกไปอีกมันเลยขายได้ถูกไปอีก
ระยะหลังเนี่ยนะคะคดีอาชญากรรมส่วนใหญ่เกิดจากคนเสพยาเสพติด
เพราะว่ามีข้อมูลว่าผู้ใช้ยาเสพติดแล้วมาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือเขาเสพยาต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าห้าปี

พอเสพแล้วมันทำลายระบบประสาท
การเข้ารับการรักษาอาการติดยาเสพติดคู่กับการรักษาอาการป่วยจิตเวชเนี่ยค่ะ
มันมีโอกาสที่รักษาแล้วแล้วกลับไปก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
วิธีการก็คือมันก็ต้องให้คนในชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วม
สร้างงานสร้างอาชีพให้มีรายได้ ให้คนที่เสพยาเสพติดไปบำบัดรักษา
แล้วพอหายแล้วเนี่ยไม่กลับไปเสพซ้ำไม่กลับมาก่อเหตุซ้ำ
มันก็ต้องสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เขาหรือเปล่าอันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดจากยาเสพติดซะทีเดียวแต่ว่าคนนั้นเสพยาเสพติดคือเสพร่วมกับเป็นโรคจิตว่า
งั้นเถอะกลุ่มพวกนี้มันจะก่อเหตุก็ต่อเมื่อ ขาดยาคำว่ายาไม่ใช่ยาเสพติดนะ ยาที่ในการที่ ไปรับยามากินนะแล้วในช่วงสองปีนี้ทำไมมันถึงมีเยอะ เนื่องจาก
สถานการณ์โควิดเนี่ย สถานการณ์โควิดถึงเรื่องขาดยาขาดอะไรถึงเยอะจะเห็นว่าจะมีเรื่องโรคนี้ขึ้น
และคนพวกนี้ส่วนมากที่ก่อเหตุจะเป็นลักษณะอย่างที่ผมพูดเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลย